ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องราวของสากรการเกษตรควรเนียงจำกัดจังหวัดสงขลานะครับ
ที่นั่นเขาได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่ เก้า มาปรับใช้ในการบริหารงานภายในองค์กรจนประสบความสำเร็จนะครับ

หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ประชาชนทุกคนรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆ
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์
เช่นเดียวกับสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดจังหวัดสงขลา ก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในการบริหารงานภายในองค์กร
ซึ่งการดำเนินงานในช่วงแรกเริ่มจากเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์แล้วค่อยๆขยับขยายไปสู่สมาชิกของสหกรณ์
โดยให้ความรู้และแนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นก็เป็นการรวมคนนะรวมคนรวมกลุ่มเพื่อให้เป็นสหกรณ์
พอเป็นตรงนี้เสร็จเราก็คิดว่าทำยังไงให้เกษตรกรนี้อยู่ได้อย่างมั่นคงเนี่ย
ก็เลยน้อมนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในกระบวนการสหกรณ์
แล้วก็ขับเคลื่อนเรื่อยมาเหมือนที่บอกเนี่ย
เพราะว่าในหลวงเนี่ยคือถือว่าเป็นต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงของเรา
ซึ่งจริงเราก็ชาวบ้านทั่วไปเราเนี่ยก็พยายามพยายามทำ
แต่ทำถ้าไม่มีผู้นำสหกรณ์ถึงว่าผู้นำหรือแกนนำเพื่อขยายการขับเคลื่อน
ให้เศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนต่อไป
สหกรณ์การเกษตรควนเนียงได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงขึ้นจำนวน ห้า ศู
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ รวมทั้งประชาชนทั่วไป
ปัจจุบันมีประชาชนเข้ามาดูงานเป็นจำนวนมาก
จนสหกรณ์การเกษตรควนเนียง กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของสหกรณ์ระดับจังหวัด
ซึ่งหลังจากได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
เกษตรกรในพื้นที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และจำหน่าย จากเดิมที่มีเกษตรกรที่กู้เงินเกษตรจากสหกรณ์ไป
ส่งชำระหนี้ไม่ได้ก็ชำระหนี้ดีขึ้น
ผลจากการดำเนินงานทำให้สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัด
ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ
การประกวดผลงานการขับเคลื่อนของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ในสากลและกลุ่มเกษตรกรประจำปี สองพัน
โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ถือเป็นอีกตัวชี้วัดความสำเร็จ
และหลังจากนี้ทางสหกรณ์ก็จะเดินหน้าส่งเสริมให้ความรู้แก่ประชาชน
ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป
โดยจะตั้งศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบครบวงจร
ซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ตามวิถีของเศรษฐกิจพอเพียง
พยายามน้อมนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงครับ
ซึ่งก็ มาโดยใช้โดยตลอดนะครับเพื่อ ให้ชีวิตอยู่ดีขึ้น
ก็นำตรงนี้ผมก็เป็นพยายามเป็นตัวอย่างแบบอย่าง
แล้วก็นำมาให้เกษตรกรได้ได้ใช้เราผลิตเองใช้เองทุกอย่างเนี่ยตรงเนี้ย
มันจะทำให้ชีวิตเราอยู่ได้อย่างมั่นคงต่อไปนะครับ
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง
รัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ทำให้สหกรณ์การเกษตรควนเนียง
ประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารจัดการภายในองค์กร
และการขยายองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
จนมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และพร้อมที่จะสานต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อเป็นหลักยึดในการดำเนินชีวิต
ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าว